ข่าวนี้มายินดีปังปังกับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
มีเหล่าดาราซุปตาตบเท้าเข้ารับรางวัลกันเยอะเลยค่ะ

คู่นี้นะแล้วน้องเขาก็เปิดใจถึงช็อตสุดซึ้งจากคอนเสิร์ตการสั่งลาโปรเจกต์

บอกขำบอกว่าคือมันมีช็อตน้ำตาไหลไง
เพราะว่าอะไรทำไมน้ำตาไหลร้องไห้หรือเปล่า

ส่วนอีกยี่สิบปีเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะกลับมาจิ้นกันก็ได้นะ

แล้วพีพีบอกด้วยว่าต่อให้ไม่ชวนบิลกิ้นมาเป็นพระเอกเอ็มวีนะ
เขาก็คือพระเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจออยู่แล้ว

อยู่ด้วยกันทุกวันยังไม่ได้ฟังเลยคุณพี่
เราก็อยากแบบว่าเออมีมุมมองใหม่บ้าง
หมายความว่าแบบแทบจะได้แบบว่า
เลขแบบไม่ซ้ำอะไรอย่างนี้กลัวคนเบื่อ

อ่า

ในจอและในใจชัดเจน

ทีหลังก็ให้น้องยืนให้ถูกมุมหน่อย

ใจเดียวกันใจเดียวกัน ยังจะไปเปลี่ยนตำแหน่งเขาอีก
สมกับทุกรางวัลที่ได้มายินดีกับน้องทั้งคู่จริงนะ

แล้วก็เห็นบอกว่าเครื่องประดับเนี่ย
มอบให้วันวาเลนไทยเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้
กับกุหลาบหนึ่งดอกที่น้องใหม่ให้
แล้วยืนยันเลยนะว่าไม่ห่วงนะ
เพราะว่าหลังมาน้องใหม่เนี่ยอวดหุ่นสับพีมาก
ซี่ถี่ยิบเลยเพราะว่าอะไรไม่ห่วง
ก็น้องเขาสวยจริงแล้วน้องเขาเอาอยู่ทุกชุดว่าอย่างนี้นะฮะ
ส่วนทางน้องใหม่เองก็บอกเลยว่าแฟชั่นเซ็ตล่าสุด
ถ่ายเล่นขำคุณพี่ไม่ได้มีโปรเจคพิเศษถ่ายบง
แบบอะไรอย่างที่ใครหลายคนคิดแล้วพี่เต๋อเนี่ยนะเขาชมว่าสวยตลอดเลย
ส่วนตัวเองก็ดูแลดีเหมือนกันแล้วก็ดีใจด้วยว่าที่มีคนชม
บอกว่าตั้งแต่คบน้องใหม่เนี่ยแหมลุงเต๋อเนี่ยหล่อขึ้นเป็นกองเลยนะ
แฟนสวยขนาดนี้ตัวเองก็ต้องหล่อตามสิจ๊ะ
ไม่ห่วงก็สวยจะตายผมว่า

คือมันเหมือนว่าบางอย่างต่อให้มีความแปลกครับ
แต่มันจะมีบางมุมที่มันแบบบางทีมันอาจดูเป็นแฟชั่น

บางทีมันก็สวยงามในแบบของมันนะครับ

เอาใจมาด้วยอะให้ให้พี่เต๋อ
เป็นโปรเจกต์กับพี่สไตลิตแล้วก็พี่ช่างภาพที่แบบว่า
แบบรู้จักกันแล้วก็ชื่นชอบผลงานเลย
ก็เลยนัดกันแบบถ่ายรูปก็ดูแล

เราก็ช่วยดูในเรื่องเสื้อผ้า
ตั้งแต่คบดาวิเขาหล่อขึ้นไหม

ดาวิกลับก่อนนะคะ

อย่ามาบอกว่าเมทรงเมษาเลยนี่มันวาเลนไทยกันชัดเลย